คุณผู้ชมครับมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์พายุโซนร้อนปลาบึกเป็นศพแรกแล้วนะครับ
ซึ่งต้องรายงานให้คุณผู้ชมทราบเพราะว่าอย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่ต้น
เมื่อวานนี้มีเรือที่ถูกคลื่นซัดจนล่มนะครับแล้วก็มีผู้สูญหายไปอีกหนึ่งคน
ปรากฏว่าเจอผู้สูญหายแล้วนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่นำศพของนายปราโมทวงสุวรรณ
ช่างเครื่องเรือประมงชื่อว่าโชคมลินีกลับเข้าฝั่งหลังจากเสียชีวิต
เพราะว่าเรือถูกพายุโซนร้อนปลาบึกซัดเรือจมกลางทะเลบริเวณอ่าวปัตตานี
ตำบลบริเวณอ่าวไทยนะครับตำบลแหลมโพอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
หนึ่งในลูกเรือที่รอดชีวิตเปิดเผยว่าเขาเองพร้อมลูกเรืออีกห้าคน
เดินเรือจากสงขลาเพื่อออกหาปลาตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมปีที่แล้ว
เมื่อมาถึงปากอ่าวปัตตานีวันที่สี่มกราคมเวลาประมาณตีสอง
ได้รับแจ้งว่าจะมีพายุเข้าขณะที่แล่นเรือรีบเข้าไปจอดแล้วก็ทิ้งสมอ
เพื่อหลบคลื่นสูงและลมแรงพร้อมทั้งสวมเสื้อชูชีพ
แล้วก็เตรียมการป้องกันอย่างเต็มที่แต่เนื่องจากคลื่นมันสูงมาก
จนพัดเรือจมนะครับลูกเรือทั้งหมด หก คนตกทะเลไป สี่ คนว่ายตกทะเลไป
ทั้งสี่คนว่ายน้ำเข้าหาชายฝั่งแล้วก็มีคนมาช่วยไว้ได้
ส่วนผู้เสียชีวิตคาดว่าโดนคลื่นลมทะเลตีจนสำลักน้ำ

ส่วนลูกเรืออีกหนึ่งคนขณะนี้ยังหาไม่พบนะครับ
ว่าศพอาจจะติดอยู่ในทะเล
ซึ่งจะประสานนักประดาน้ำงมหาศพอีกครั้ง
ดังนั้นตอนนี้ก็เป็นการยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตคนหนึ่งก่อน
และมีผู้สูญหายอีกหนึ่งคนนะครับ
ส่วนการกู้เรือที่จมขณะนี้ต้องรอให้สภาพอากาศ
กลับเข้าสู่ภาวะปกติก่อนครับ